ครับเอาล่ะขึ้นชื่อว่างูเข้าบ้านนะนะส่วนตัวผมนะ
ไม่ต้องรู้ว่าเป็นงูอะไรผมกลัวทั้งนั้นนะครับ
แล้วก็จะเรียกกู้ภัยด้วย ส่วนที่กระบี่นะครับ ครับ
แม่ผู้หญิงคนนี้ตกใจสุดขีดฮะโอ้โหดูสิบ้านอยู่แบบนี้ซะด้วย
คิดว่าจงอางเข้าบ้านโทรเรียกกู้ภัยเลยมาดูว่าตัวอะไรเข้าบ้าน
กู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์อำเภอเมืองกระบี่นะครับ
รับแจ้งว่ามีงูตัวใหญ่เลยนะเลื้อยเข้ามาในบ้านของนางวิจิตร
ประมัยพิมพ์อายุห้าสิบปีเลขที่สองสี่เจ็ดนะครับ
หมู่สองตะบนเขาครามอำเภอเมืองกระบี่ครับ
เจ้าของบ้านเนี่ยตอนแรกคิดว่าเป็นงูจงอาง
จึงรีบไปตรวจสอบเพราะว่าเป็นงูสิงดงครับ
แต่ก็ใหญ่อยู่ล่ะสามเมตรเนี่ย เลื้อยซุกอยู่ใต้ตู้ใต้เตียงฮะ โอ้โห
พยายามจะเลื้อยหนีด้วยฉกกัดตลอดเวลา
มันมีนิสัยดุร้ายครับคุณผู้ชมครับไอ้งูประเภทนี้นะฮะ
ก็เวลาจับเนี่ยก็ใช้อยู่ประมาณสิบนาที
จึงจับใส่กระสอบได้สำเร็จ พี่วิจิตรเจ้าของบ้านเล่าบอกว่า ค่ะ
ขณะนอนเล่นเล่นโทรศัพท์อยู่นะอยู่ในห้องนอน
ก็ได้ยินเสียงสิ่งของตกลงพื้นในอีกห้องหนึ่งที่อยู่ติดกัน
ก็เลยไปดูก็พบว่างูตัวดังกล่าวเนี่ยนะฮะ
มันเข้ามาในบ้านตกใจขาสั่นเข่าอ่อนเลย
นึกว่าเป็นจงอางแน่เนื่องจากมันรูปร่างคล้ายกัน
จึงรีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับ
เบื้องต้นคาดว่างูมันน่าจะตาม หนูฮะ เล็บมาได้ตุ้มที่
จะมากินหนูในบ้านเธอ
นะครับอันนี้ไม่ใช่จงอางใช่ไหม

เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพเทศบาลตะบนขุนทะเลนั่นน่ะ

ทำไมมันชันคอได้สูงขนาดนั้นนะคะ

ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านหมู่หก
ว่ามีงูจงอางขนาดใหญ่หรือบงหลายักษ์บุกบ้าน
จึงรีบไปตรวจสอบนะครับพบงูจงอางขนาดใหญ่จริง
มันพยายามเลื้อยเข้าบ้านทางหน้าต่างข้างบ้าน
เจ้าหน้าที่ใช้บ่วงอุปกรณ์จับจะคล้องที่หัวมัน
แต่งูจงอางมันสู้ครับนะครับไม่ยอมให้จับง่าย
บ้านนี้ใช้เวลาเกือบประมาณยี่สิบนาทีจึงจับได้สำเร็จ
ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีกเมื่อกี้สามเมตรตัวนี้สี่เมตร

ก็เลยเอาใส่กระสอบเดี๋ยวไปปล่อยป่าต่อไป
สอบถามเจ้าของบ้านบอกว่าขณะอยู่บ้านได้ยินเสียงหมา

ก็เลยออกไปดูหน้าบ้านตกใจสิครับ
ข้างบ้านพุ่งตรงดิ่งจะเข้าบ้าน

แต่งูจงอางก็พยายามจะเลื้อยเข้าบ้านทางหน้าต่างข้างบ้านนะครับจึง